พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

คลิปปะทะเดือดผีมะพร้าว
ผีมะพร้าวผีมะพร้าวอยู่ที่พัทยา

เป็นการตบตีกันระหว่างผู้หญิงนะคะ

คำว่าคลิปตบตีเนี่ยเราเห็นกันเยอะแล้ว
แต่คลิปนี้เขาพุ่งเป้าไปที่ตบตีกันที่ไหน
ตบตีกันที่หน้าสพเมืองพัทยาเลยคุณ

แล้วเขาก็บอกว่าคลิปนี้ตบตีกัน
ขณะที่มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมา
แล้วก็โอ้โหมองเอาตบตีกันทำไม

คลิปนี้ความยาวประมาณครึ่งนาทีค่ะ

เขาตบตีกันนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ

และขณะที่เกิดเหตุก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมา

แค่แบบยืนดูแล้วก็เอ๊ะจะเข้าไปช่วยดีไหมก็เขินแต่สรุปสุดท้ายแล้ว
เพราะเริ่มมีบาดแผลเกิดขึ้นตามร่างกายต่าง
สรุปสุดท้ายมีคนเข้าไปช่วย
แต่ทีนี้เขามองว่ามาตบตีกันแบบนี้
พัทยามันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ และนักท่องเที่ยว ใช่

ก็เดินผ่านไปผ่านมาบางคนก็หยุดดู
แล้วก็เอาสงสัยแล้วก็เดินผ่านไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายนะคะให้กับเอ่อเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
พัทยาแล้วเขาบอกว่าจุดที่เกิดเหตุทำไมล่ะไปอยู่ที่หน้าสพเมืองพัทยาพอดี
แล้วทำไมไม่มีคนที่แต่งเครื่องแบบลงมา

เรื่องนี้ก็จะต้องมีติดตามกันต่อว่า

แต่ว่าสุดท้ายก็มีคนมาห้ามปราม
แล้วก็แยกผู้หญิงทั้งสองคนนี้ออกจากกันได้นะคะ

หลังจากการเกิดการก่อเหตุแล้ว
กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัวสาว
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปเปรียบเทียบปรับ
สิ่งที่มันเสียมากกว่านั้นคือภาพลักษณ์ที่ชาวต่างชาติเขามองเข้ามา

ใช่แล้วก็ภาพนี้เป็นคลิปเนี่ย